ไปต่อที่จังหวัดราชบุรีนะครับเมื่อหนึ่งปีก่อนเนี่ยนะฮะมีคุณยายคนหนึ่งเขาหายออกจากบ้านไป
คุณยายคนนี้อายุแปดสิบสามปีมีอาการหลงลืมญาติก็แจ้งหายไป
และล่าสุดไปเจอแล้วแต่ว่าพบเป็นโครงกระดูกแล้วนะครับ
ตำรวจโรงพักบ้านโป่งพร้อมอาสามูลนิธิรวมใจการกุศลราชบุรี
เข้าไปตรวจสอบโครงกระดูกมนุษย์นะครับที่ถูกหมกอยู่ในพงหญ้าข้างคูน้ำครับ
ริมกำแพงโรงงานในตำบลดอนกระเบื้องอำเภอบ้านโป่ง
ห่างจากถนนเพชรเกษมไปเนี่ยประมาณสองร้อยเมตรครับ
พบกระโหลกศีรษะโครงกระดูกทั้งตัวผ้าห่มสีแดงเข็มขัด
สร้อยคอสแตนเลสแล้วก็เป็นเสื้อผ้าแล้วก็กระเป๋าสตางค์นะครับ
ตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบบุคคลศูนย์หายเข้าไปตรวจสอบข้อมูลว่า
ในพื้นที่บ้านโป่งมีใครแจ้งไว้หรือเปล่านะฮะสุดท้ายไปเจอว่าคนที่แจ้งหายเอาไว้ก็คือ
นางแช่มบุญจันทร์อายุ แปดสิบสาม ปี ญาติเนี่ยแจ้งหายไว้เมื่อสักปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ช่วงปลายปี
ก็เลย ติดตามญาติมา ญาติก็ไปดูเรื่องของอุปกรณ์ที่เจอนะฮะเสื้อผ้าเสื้อผ่อนต่าง
ยืนยันว่าใช่นางแช่มจริงจริงญาติบอกว่านางแช่มเนี่ยมีอาการหลงหลงลืมลืม
ก่อนจะหายตัวไปเนี่ยนะเดินถือผ้าห่มสีแดงอยู่ริมถนนเพชรเกษม
ซึ่งใกล้กับจุดที่พบศพนี่แหละสักประมาณสี่ร้อยเมตรเองคุณผู้ชม
เนี่ยผ้าห่มอันนี้ญาติจำได้ นะฮะและคาดว่าน่าจะเดินเข้ามาตรงนี้ ค่ะ
แล้วก็เป็นลมหมดสติไปและด้วยความหลงลืมก็หาทางออกไม่ได้
แล้วก็อาจจะเสียชีวิตตรงนี้ไปนะฮะตำรวจก็เลยมีการลงบันทึกประจำวัน
มอบโครงกระดูกให้กับญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะครับ